ช่วงนี้ต้องบอกว่าคือหลังออกพรรษาปุ๊บมันจะเป็นหน้ากระถิ่นเนาะ

ทำบุญไปถอดกระถิ่นเอากระถิ่นไปให้ที่วัดกัน
ก็รื่นเริงสนุกสนานนะคะจะพาไปดูบรรยากาศการ
นี่เขาใส่ชุดไทยย้อนยุคกัน
แล้วก็โชว์สเต็ปกันด้วย สเต็ปเราก็จะไล่จากเบาไปหาหนักค่ะ ใช่ค่ะ
แรกก็จะยังเขินอายอยู่บ้างนิดหน่อย อ่าก็จะเก็บอาการบ้างนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อะช่วงต้นต้น
หลังพอดนตรีมันเริ่มบิ้วขึ้นเรื่อยอารมณ์มันเริ่มไปไง
สเต็ปมันก็จะเริ่มแบบแรงขึ้นหลุดขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่ค่ะ
มีทุกช่วงวัยให้เลือกสรรนะคะเขาจัดแบบสามยุคคือยุคก่อน
ก็คือใช้กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีให้จังหวะ ยุคสองจะเต้นรำร้องเพลงคาราโอเกะ
ยุคสามคือแดนซ์เลยนะคะ เป็นขบวนแห่กฐินวัดไซทองหรือว่าวัดบ้านพร้าวในจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็เป็นงานบุญที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มสนุกสนานแล้วก็คึกคักแน่นขนาดไปด้วยชาวบ้านนะคะ
ขบวนแห่กระถิ่นเนี่ยเป็นกิโลเลยนะคุณเกือบถึงกิโลเลยอะ
เขาบอกว่ามีสามยุคดิฉันไม่แน่ใจว่าคนนี้อยู่ยุคไหนเหมือนกัน
แต่ที่แน่ก็คือมาด้วยใจแบบว่าอยากทำบุญแล้วก็สนุกสนานนี่แหละนะคะ
ลีลาก็เต็มที่มากจริง
นางสาวปวดาสุวรรณมณีผู้จัดองค์กระถิ่นบอกว่า

แต่ปีนี้ที่มันแตกต่างก็คือ

ส่วนคนที่แต่งชุดไทยอยากจะรำแบบไทยก็รำ

ไม่มีทะเลาะไม่มีตีกันแน่นอน
เพราะว่าเป็นการร่วมกิจกรรมงานบุญกันแบบพี่น้อง
อันนี้ไงนี่ไงอันนี้น่าจะเป็นยุค
ยุคไหนอะ ยุคสามยุค เออยุค
ส่วนไฮไลท์งานบุญกระถิ่นที่วัดเขาโป่งนกเป้า

มาเป็นทีมแต่ดูแล้วเดินขึ้นเนินก็เหนื่อยเหมือนกัน
เขาก็รำกันแบบน่ารักหยุ่มหยิมนะคะ
มีการเผาข้าวหลามแจกด้วยนะ

เผาข้าวหลามแจกกันไปกว่า ห้าพัน กระบอกค่ะ
นางรำเมื่อสักครู่นี้ที่ว่ามาเป็นทีม
อายุรวมกันดิฉันให้คุณทาย
รวมกันย้ำว่ารวมกันให้เท่าไหร่ดี

สาวสวสูงวัยโชว์ลีลาฟ้อนอย่างเดียวนะคะ
หนุ่มวัยรุ่นก็มามาแล้วจ้า
อันนี้มีความสุข

ก็สนุกอะแหละลีลาไม่ธรรมดานะ
ใครเห็นก็ต้องแหวกพื้นที่

เพราะมีเพื่อนไปทำบุญในศาลา